ที่จังหวัดสตูนในอำเภอควนโดนเปิดปฏิบัติการแก้ปัญหาลิงสร้างความเดือดร้อน
โดยนายพีรพัฒน์เงินเจริญนายอำเภอควนโดนเผยว่าที่ผ่านมาชาวบ้านประสบปัญหากับลิงแสมเข้าไปทำลายพืชผลทางการเกษตร
จึงร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
และอีกหลายหน่วยงานนำกรงมาดักลิงที่อาศัยอยู่ในป่าทั้งสี่อำเภอ
ไปวางตามจุดต่างๆเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
โดยนำอาหารเช่นกล้วยและข้าวโพดไปเป็นเหยื่อล่อ
มีลิงเข้าไปติดกับดักช่วงเช้าวันนี้ไม่ต่ำกว่า

โดยโครงการดังกล่าวตั้งเป้าว่าจะสามารถนำลิงมาทำหมัน
เพื่อลดประชากรลิงได้ประมาณร้อยตัว
เพื่อแก้ไขปัญหาลิงที่นับวันจะขยายพันธุ์เพิ่มมากขึ้น
และเกิดปัญหาลิงทำลายพืชผลทางการเกษตร